แล้วก็ผ่านไปแล้วนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ขึ้นปีใหม่ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ปีนี้มีโปรแกรมกีฬาอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น

ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา
นักกีฬาไทยหลายชนิดกีฬาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
ทั้งฟุตบอลวอเล็กบอลและอีกหลายชนิดกีฬา
ติดตามปฏิทินกีฬาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ที่พวกเขาจะมีโปรแกรมลงแข่งขันกันครับ
ตั้งแต่มกราคมจนถึงธันวาคม
เริ่มต้นที่ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุ

ซึ่งตอนนี้ทีมกำลังฝึกซ้อมอย่างหนัก

รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายพบกับทีมชาติอีรักษ์

ซึ่งเกมนี้หากชนะหรือเสมอ
ทัพช้างศึกก็จะคว้าตัวไปเล่นรอบ

และศึกเอเชียนคลับในปี สองพันสิบเก้า ทันที

แข่งขันที่อินเดียในช่วงเดือนกันยายน
ทีมชาติไทยจะต้องลงป้องกันแชมป์
โดยปีนี้เจ้าภาพได้แก่ฟิลิปปินส์และเมียนมาร์
แข่งขันในช่วงปลายปีครับ

ฟุตซอลชายก็ทำได้ดีเช่นกัน
หลังจากคว้าสิทธิ์ไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
ที่ประเทศอุสเบกิสถานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์

ก็จะได้สิทธิ์ไปแข่งขันฟุตซอลโลกที่โคลัมเบีย
ช่วงเดือนกันยายนอีกด้วย

ซึ่งปีนี้นักวอเล็กบอลสาวทีมชาติไทย

ในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน
ที่จะแข่งขันกันทั้งหมดสามสนาม

ซึ่งไทยได้เป็นเจ้าภาพ
จากทั้งสองชนิดกีฬามหาชนแล้ว

ถือว่าเป็นเดือนที่พลาดไม่ได้เด็ดขาด

ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคม
ซึ่งตอนนี้ก็มีนักกีฬาไทยทั้งหมดสี่คน

วุฒิชัยมาสุกจากมวยสากลสมัครเล่น

ปืนสั้นอัดลม สิบ เมตรหญิง

ปืนสั้น ยี่สิบห้า เมตรหญิง

ที่ต้องลงแข่งขันในรายการพาราลิมปิกเกมส์

ในการแข่งขันอาเซียนพาราเกมส์

และแบตมินตันที่นำทีมมาโดย
น้องเมรัชนกอินทนนท์

สำหรับกีฬาที่จะแข่งขันกันในปี สองพันห้า

ในช่วงเรื่องรอบขอบสนาม